ที่จังหวัดชายภูมินะครับมีอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งอายุก็หกสิบแล้ว ค่ะ
ก็ระแวงว่าภรรยาซึ่งก็อายุห่างกันเยอะอายุอ่อนกว่าถึงสิบสองปีนะครับ
จะตีตัวออกห่างนะฮะก็เลยหึงเอาปืนนะไปยิงเขาจนตาย
หลังจากไปง้อคืนดีแล้วไม่สำเร็จค่ะแต่ว่าญาติผู้ตายเนี่ย
บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันนะเป็นแค่แค่แฟนกันแค่คบหากัน
เขามีภรรยาก่อนหน้านี้คนหนึ่งนี่เหมือนเป็นภรรยาคนที่สอง
อันนี้ผู้ต้องหาอ้าง นี่ฮะก็จับได้ก็พาไป ขอเข้ามา ทางญาติของผู้ตาย
แล้วก็พาไปทำแผนนะครับผู้ต้องหาชื่อว่านายวิวัฒน์พรเติมนะครับ
อายุหกสิบปีนะครับเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านตำรวจสพแก้งครอ
จังหวัดชายภูมิจับได้นะฮะหลังจากก่อเหตุใช้ปืนลูกซองสั้น
จ่อยิงนางระเบียบนามุดอายุสี่สิบแปดปีที่เป็นภรรยาเสียชีวิต
ขณะที่นางระเบียบกำลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อนบ้านแถว บริเวณระเบียงริมคลองส่งน้ำ
ติดถนนสาธารณะ สายบ้านนาแก่ใต้ทางเชื่อมหมู่บ้านหนองไผ่ล้อม
ในพื้นที่หมู่สิบสามตะบลหนองนากลุ่มอำเภอแก้งเคราะห์
นายวิวัฒน์ที่วันนี้ถูกนำตัวไปทำแผนนะครับรับสารภาพบอกว่า
มสังหารมาจากความหึงหวงระแวงว่านางระเบียบที่เป็นภรรยา
และมีอายุน้อยกว่าตัวเองถึงสิบสองปีจะปันใจไปให้คนอื่นและพยายามตีตัวออกห่าง
เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วไม่มีอำนาจไม่มีตำแหน่งอะไรแล้วนะครับ
หลังก่อเหตุยิงเขาตายแล้วก็หนีไปอาศัยอยู่กับญาติอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ใกล้กัน
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปติดตามจับกลุ่มตัวได้ช่วงบ่ายวันนี้นำตัวไปทำแผนนะครับ
แล้วก็นายวิวัฒน์ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะฮะ คุณกิติศักดิ์วิริชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ลงพื้นที่ไปดูคดีนี้นายวิวัฒน์ผู้ต้องหาบอกว่าตัวเองเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองบ้านโนนสง่า
ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับนางระเบียบที่เป็นภรรยามาสิบกว่าปีรักภรรยาคนนี้มาก
เป็นภรรยาคนที่สองของตัวเองนะฮะชนวนเหตุทำให้ใช้วิธีตัดสินปัญหาแบบนี้
เพราะรู้สึกว่านางระเบียบเปลี่ยนไปหลังจากมีเรื่องระหองระแหงทะเลาะกันเรื่อยมา
ก่อนเกิดเหตุมีเรื่องทะเลาะกันอีกต่างฝ่ายก็แยกย้ายกันไปเพื่อสงบสติอารมณ์
จนกระทั่งช่วงค่ำวันที่ยี่สิบมิถุนายนนายวิวัฒน์บอกว่า
ไปเห็นนางระเบียบนั่งคุยอยู่กับเพื่อนบ้านก็บอกให้กลับบ้านบอกให้กลับบ้านพร้อมกัน
แต่นางระเบียบไม่ยอมกลับ หลังจากคุยกันสักพักก็ตกลงกันไม่ได้
บันดาลโทษะใช้ปืนที่พกติดตัวมาด้วยยิงเขาจนเสียชีวิต

แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
คือหลังก่อเหตุยิงเขาตายแล้วก็หนีไปบ้านญาติ
หมู่บ้านหนึ่งซึ่งน้องสะพ้ายของนายวิวัฒน์
นายวิวัฒน์หนีไปเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุนายวิวัฒน์ขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็มาบอกว่าเพิ่งก่อเหตุยิงนางระเบียบตาย
แล้วก็คิดถึงแม่หมายถึงแม่ของตัวนายวิวัฒน์เนี่ยนะ
ก็เลยมาที่นี่มาบ้านนี้มาขออาบน้ำแต่งตัวหน่อย
แล้วเดี๋ยวจะโทรหาตำรวจให้มาจับตัวเพราะว่าไปยิงคนตายมายิงนางระเบียบตาย
นางหนูทูลที่เป็นน้องสะพ้ายก็บอกว่าเธอตกใจมากถามสาเหตุ
แต่ว่านายวิวัฒน์ก็ไม่ยอมบอกแต่ก็ได้ห้ามเอาไว้บอกว่า
เพิ่งเข้าไปหาแม่เลยเดี๋ยวแม่จะช็อก แม่รับไม่ได้หรอก
ถ้าเกิดบอกว่าโอ้โหลูกชายเพิ่งไปยิงคนตายมาแต่ตอนนั้นแม่ที่อยู่
บ้านก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะครับกระทั่งช่วงค่ำนะฮะ
มิถุนายนนะครับตำรวจสพแก้งเคราะห์ก็มาจับตัวเพิ่ง
ยิงเข้ามาตอนเย็นนะครับ ซึ่งน้องสะพ้ายบอกว่าก็ยังไม่
รู้สาเหตุว่านายวิวัฒน์เนี่ยไปยิงเขาตายมาจากเรื่องอะไรและ
ทั้งนายวิวัฒน์กับนางระเบียบมีปัญหาอะไรกันถึงขั้นต้องเอา
ชีวิตกันแบบนี้ซึ่งก็เห็นทั้งคู่เนี่ยอยู่กินด้วยกันมา

เลื่อนแล้วพ่อลุงมันเมียนติดพ่อลุงสันก็ว่างสิ
แม่บ่เป็นได้แล้วก็มีแต่ให้เบิดคืนเบิดวันนอนก็บ่หลับ
จากนั้นนะคะทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขก็ไปที่หมู่บ้านนาแก่
ครอบครัวนางระเบียบก็นำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนา
นางเขมรินตูมภูเขียวญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
บอกกับทีมข่าวของเราว่า
ที่นายวิวัฒน์อ้างว่าลงมือก่อเหตุเพราะว่ารัก
หวงภรรยากลัวภรรยาตีตัวออกห่างมันไม่จริงนะคะ
เพราะทั้งคู่ไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน
คบกันเป็นแฟนกัน
ที่ผ่านมาตัวนางระเบียบผู้ตายเคยเล่าให้ฟังว่า
ถูกนายวิวัฒน์ขู่ฆ่าอยู่บ่อย
คือขู่ว่าถ้ามีผู้ชายใหม่นะจะฆ่าให้ตายนะอะไรแบบนี้ค่ะ

นางระเบียบไม่ได้มีผู้ชายคนอื่นหรอก

ก็ต้องเจอคนเจอผู้คนมากมาย
แต่นายวิวัฒน์ไม่สนใจไม่ฟังเหตุผลขี้หึงขี้ระแวง
แม่ของนางระเบียบเคยบอกนางระเบียบว่าเลิกยุ่งเถอะ

แต่นายวิวัฒน์ไปขู่ฆ่าถึงบ้านเลยนะคะ
ทีนี้ตัวญาติก็บอกว่าเคยเตือนนางระเบียบแล้วว่าให้ระวังตัว
แต่นางระเบียบก็บอกว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนายวิ
วัดน่าจะขู่เฉยไม่กล้าลงมือหรอกแต่สุดท้ายเนี่ยค่ะใครจะไปคิดว่าลงมือก่อเหตุจริงๆ แต่ก่อนเขาเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเนาะเขาบอกว่าผู้ใหญ่เวลากินเหล้าเมามาน่ะจะหาเรื่องตลอด
ว่าเราจะไปมีคนใหม่แล้วจะขู่ฆ่าด้วย
แล้วเขาก็บอกอย่างนี้เอ้าพี่เวียไม่กลัวเหรอคะ
ก็ถามเขาบอกว่ากลัว
บางครั้งเขาก็บอกว่าถ้าถึงเวลามันก็มันก็ไม่กล้าฆ่าหรอกเรา
เขาบอกว่าอย่างนี้นะเขาก็คงสงสัยจะโดนขู่บ่อยจนชินนะคะ
ถ้ามึงออกจากกูได้เมื่อไหร่น่ะกูจะฆ่ามึง

คนคนมันเจตนาจะมาฆ่าอยู่แล้วเนาะค่ะวางแผน

ทีนี้ค่ะเพื่อนของนางระเบียบ
นางรุ้งนภาบุญเลิศก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราเหมือนกันนะคะ
ก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคุยกับนางระเบียบอยู่ที่หน้าบ้าน
จังหวะนั้นนายวิวัฒน์ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะ
มาหานางระเบียบแล้วก็บอกว่ามาเคลียร์กันหน่อย
ถ้าไม่มาเคลียร์เนี่ยเดี๋ยวจะฆ่าทิ้ง
แต่นางระเบียบก็ไม่สนนะคะก็คงถูกขู่บ่อยอะนะครับ
ก็บอกกับเพื่อนเนี่ยค่ะนางรุ้งนภาว่าเข้าไปในบ้านก่อน
พอเธอเข้าไปในบ้านแป๊บเดียว
ไม่กี่นาทีเสียงปืนดังขึ้นเลยอะคุณผู้ชม
นายวิวัฒน์บอกว่าฆ่านางระเบียบแล้ว
แจ้งตำรวจด้วยนะแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป

เธอบอกว่าก็เห็นว่านางระเบียบถูกยิงเข้าที่คอค่ะ
ที่ผ่านมานางระเบียบก็เคยบอกเพื่อนคนนี้อยู่บ่อย
นายวิวัฒน์ขู่ฆ่าขู่บ่อยมากขู่เป็นประจำ
หึงหวงระแวงกลัวว่านางระเบียบจะไปมีผู้ชายคนใหม่
ตายว่าบ่เว้าบ่ปาก เราก็เลย ว่าสิฆ่าเลยสิฆ่ามื้อนี้ ตัวพี่ระเบียบว่าไงบ้างสีหน้าตอนนั้นเขามีแววตาหวาดกลัวท่าทางกลัวลนลานอะไรไหมครับ บ่แล้วเรียบเฉ
เรียบเฉยแล้วก็ว่าบ่เคลียร์บ่เว้า
เบื่อเบื่อกับการกระทำนี่ แบบนี้นะ คำว่าเบื่อกับการกระทำแบบนี้คือ
ระแวง หวาดระแวงว่า ผู้ตายสิไปมีใหม่ ตีตัวออกห่าง เพราะว่า ว่าเจ้าของนี่
จากผู้ใหญ่บ้านแล้ว ตำรวจแจ้งข้อหานายวิวัฒน์อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับก็
แล้ว ความจริงไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินพิพากษาชีวิตเขาแบบนี้นะ
คือจะรักไม่รักจะเลิกไม่เลิกเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเขาอะใช่ไหม
บ่อยนะก็ต้องทำใจให้ได้เหตุการณ์แบบเนี้ย
เรื่องความรักความหึงหวงเนี่ยแล้วก็มาก่อเหตุทำร้ายกันฆ่ากันนะคะ